มาแตงโมดีกว่าแตงโมนิดานี่นะคะก็มาบันเทิงไทยรัฐนะคะ
มาตัวเป็นเลยเอาธุรกิจมาค่ะเป็นครีมถามไปทำไมถึงทำครีม
ปรากฏว่าโดนโกงปีก่อน คือโดนโกงมาแล้วก็เจ็บใจ
ก็เลยขอมาทำครีมเองเลย ถูกต้องนะคะเขาบอกว่าหุ้นส่วนตอนแรกหลอกให้มาเป็นพรีเซนเตอร์
ทำไปทำมาหายไปเลย เรื่องนั้นก็ถือว่าชวดไปนะคุณผู้ชมตามปีเกิดเลยนางเกิดปีชวดพอดีนะคะ
แต่ว่าเรื่องที่แฮปปี้มากเลยตอนปีใหม่ สิ้นสุดทางเพื่อนกับแฟนหนุ่มนะคะ ยังไง
น้องนิกเขาบอกว่าเป็นเพื่อนข้างบ้านไม่เป็นแล้วใช่ไหมตอนนี้ ไม่เป็นแล้วจ้ะเป็นแฟนแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปถามทั้งเรื่องแบบว่าโดนโกงแล้วก็เรื่องความรักกันเลยค่ะ
ไปไงมาไงถึงทำเองก็เพราะว่าทำกับสองเจ้าแล้วเราโดนหุ้นส่วนโกง แล้วก็ตกลงกันว่าเราจะมีส่วนแบ่งแต่ก็ เขาก็หายไปเลยแล้วเขาก็ตอนนี้หนีไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้
สิ้นสุดทางเพื่อนค่ะตามในไอจีลงเลย
มันมีตรงไหนที่คลิกกันถึงว่าเออสิ้นสุดทางเพื่อน
เป็นคนกวนเหมือนกัน
หลายคนก็แซวเรื่องแฟนเด็กแหละโม
อยากเป็นอมตะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอก

อยากเป็นอมตะอยากกินอยากกินเด็ก

เกลียดต้องแบบว่าแคปภาพ เออนะคะ

เขาบอกว่ากินเด็กอมตะคุณก็กินเด็กหรือเปล่าคุณแจ๊ค
ไม่กินนะคะเราตั้งใจทำงานมานำเสนอข่าวฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐนี่แหละค่ะ